คุณผู้ชมมีอุบัติเหตุบนท้องถนนที่อุบลราชธานีนะคะ
เหตุการณ์ก็คือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งตัดหน้ารถกระบะ
รถกระบะก็เลยเสียหลักอืมพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าครับ
คนขับรถกระบะเป็นผู้หญิงนะคะเป็นอาสากู้ภัยด้วย
บาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิต ประเด็นก็คือมีคนเห็นเหตุการณ์
คนก็เห็นเลยว่าโอ้โหรถกระบะที่ไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
สาเหตุคือจักรยานยนต์ที่มาตัดหน้ามาปาดหน้าเขา
แล้วหนีหายไปเลยนะคะจักรยานยนต์คันนี้ครับ
เมืองดีเขาเลยตามตามรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ
คือตามไปด้วยขับตามบีบแตร่ใส่ด้วย
คือพลเมืองดีก็น่ารักมากนะคือเขาบอกว่า
ถ้าไม่ทันจริงอย่างน้อยไปให้ใกล้ที่สุด
ก็จะได้เห็นป้ายทะเบียนรถของรถจักรยานยนต์คันนั้น
เดี๋ยวไปดูคลิปนะคะที่พลเมืองดีไล่ตามรถจักรยานยนต์นะคะ

คือพลเมืองดีไล่ตามจักรยานยนต์คือ

พลเมืองดีเห็นไหมคะตามคลิปที่เขาพูดคือ

พูดเลยว่าเนี่ยเห็นทะเบียนรถคันนี้ชัดนะคะ
คือจักรยานยนต์คันนี้นะคะเป็นยามาฮ่านะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณแปดโมงครึ่งเมื่อวานค่ะ
คือจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยตัดหน้ารถกระบะ
แล้วรถกระบะก็เลยเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนน

ที่ถนนชายางกูลขาเข้า
ตำบลขำใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี

ฉันหทัยเอี่ยมสังทองหรือแพรว
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเธอเสียชีวิตเลยนะคะ

เลยนะคะแล้วจักรยานยนต์คือหนีไปเลยอะ
ตามภาพที่พลเมืองดีเขาถึงขั้นต้องไล่ตามอะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับพลเมืองดีนะคะ

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะในโหน่ง

หลังเกิดเหตุคือเขาเห็นเลยว่าจักรยานยนต์อะ
หนีไปไม่สนใจอะไรเลย
เขาเลยตัดสินใจขับรถไล่ตาม

ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เพื่อที่จะไปให้ใกล้ที่สุด

ก็คิดในใจว่าถ้ามันไม่หยุดจริง
ถ้าไม่ถึงตัวจริงอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ทะเบียนรถ
แล้วก็เห็นทะเบียนรถนะคะ

ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว

หน้าที่คือเราต้องทำให้ได้มากที่สุด

พอเราเห็นแล้วว่าเขาชนเราปุ๊บ

เออเขามันก็เจตนาชัดเจน

ได้ข้อมูลรูปภัณฑ์สันธารเขาได้มากที่สุดรถใช่ไหมครับว่าเขาใช้อะไร อย่างน้อยให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้น
ผมว่าผมก็ดีใจแล้วช่วยให้ได้มากที่สุดก็พอ
นี่ไงคะพลเมืองดีคนนี้บอกว่าอยากจะช่วยให้ได้มากที่สุดนะคะ
ทีมข่าวไปที่บ้านของน้องแพลวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอตรการพืชผลเพื่อนบ้าน
ญาติเตรียมรอรับร่างของน้องแพลวทันทีที่ร่างถึงบ้าน
ญาติก็แต่งหน้าให้กับร่างของน้องแพลวเป็นครั้งสุดท้าย
บรรยากาศโศกเศร้าจริงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นเป็นอุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่
คนในครอบครัวคือไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ
พี่สาวของน้องแพลวค่ะนางสาวปณิสามีทองคำอายุสามสิบสี่ปี

เป็นเด็กดีมากมีจิตใจชอบช่วยเหลือสังคมเป็นที่รักของทุกคนไม่เคยทำให้ครอบครัวเสียใจอยากให้คู่กรณีมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ น้องเป็นเด็กดีค่ะของครอบครัวแล้วก็ของของชุมชนของทุกคน
แต่ถ้าเขากลับตัวกลับใจมาขอมาเข้ามาขอโทษหรือมาแสดงความเราจะไม่เรียกร้องอะไรแต่ถ้าตอนนี้ในเมื่อเขาหนีแบบนี้ก็ตามตามกฎหมายค่ะ
สพเมืองอุบลราชธานีบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าตรวจสอบทะเบียนรถแล้วนะคะที่พลเมืองดีขับตามแล้วก็จำทะเบียนรถได้เนี่ยค่ะ
ตรวจสอบปรากฏว่าไม่ใช่ทะเบียนของรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ

ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการสืบสวนนะคะก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ด้วยนะคะ
เพื่อนำตัวคนขี่รถจักรยานยนต์คันก่อเหตุมาดำเนินคดีคือตัวพลเมืองดีบอกว่าพยายามจะดูป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์คันนั้นป้ายมันพับด้วยนะคะ
ก็เห็นเห็นแค่ตัวเลขไม่เห็นไม่เห็นจังหวัดอะแล้วก็เห็นแค่นั้น
แล้วกลายเป็นว่าทะเบียนไม่ตรงกับรถอีกต่างหาก สวมทะเบียนแน่นอนนะแม่